ความคืบหน้านะครับคดีฆ่าชาวไต้หวันมัดมือมัดเท้ายัดใต้เตียง
คือตอนนี้จับผู้ก่อเหตุได้สองจากสาม
แล้วก็มีการออกหมายจับออกหมายจับผู้หญิงชาวราชบุรีเพิ่มอีกหนึ่งคนครับ
คุณผู้ชมครับ พบว่าทั้งหมด รู้จักกันครับ

ตำรวจสนบางนาคุมตัวนายสเวลินพแยนะครับหรือว่าเจนซี่
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชื่อแปลกๆชาวเมียนมาครับคุณผู้ชม
และนายจรแอกบอร์นะครับอายุสี่สิบปีเป็นคนแคเมรูน
ร่วมกันฆ่านายชูเชียงเฉินนะครับชาวไต้หวันอายุสี่สิบเจ็ดปี
ที่โรงแรมย่านอุดมศุกร์แล้วเอาไปฝากขังที่ศาลพระขนง
นอกจากนี้นะยังมีชายชาวต่างชาติอีกคนนะครับที่ร่วมกันก่อเหตุคือ
นายโทนี่คนนี้เป็นชายชาววานูวาตูนะครับซึ่งขณะนี้หนีออกนอกประเทศไปแล้ว
ตำรวจเนี่ยประสานตำรวจสากลนะครับให้ช่วยติดตามตัว
ศาลพระโขนงท่านอนุมัติหมายจับนางสาวณภัทรดาเอกภัทรหิรัญ
อายุสามสิบสี่ปีเป็นคนราชบุรีนะแล้วก็เป็นแฟนกับนายโทนี่
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นล่าสุดตำรวจจับนางสาวณพัทรดา
นะครับได้แล้วอยู่ระหว่างการสอบปากคำที่สนบางนาครับ
เท่ากับว่าคดีนี้มีผู้ต้องหาสี่คนนะหนีไปหนึ่งคนคือโทนี่นะเอาล่ะ
เอาล่ะมาดูดิ ข้อมูลจากชุดสืบสวนคาดว่าสาเหตุนั้น
จะเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้ตายแล้วก็ทั้งสี่คนเนี่ย
ต่างรู้จักกันมาก่อน ผู้ตายเนี่ยรู้จักกับจรนะชาวแคมารูนมาก่อนนะ
ครูสอนภาษาต่อมาจรเนี่ยแนะนำให้นายชูผู้ตายเนี่ย
รู้จักกับโทนี่ที่มีเมียเป็นคนราชลีเนี่ย
โดยนายโทนี่เป็นในหน้าขายคอนโดมิเนียม
นายชูก็ต้องการซื้อคอนโดมิเนียมในประเทศไทย

แล้วรู้ว่าเวลามาเมืองไทยเนี่ย
ในชูมักจะเอาเงินมา
ละหลายร้อยล้านบาทมาใส่ตู้เซฟเอาไว้จริงเหรอ
อันนี้ผมสงสัยส่วนตัวเอาเข้ามาไงอะ ถ้าโอนมาเหรอ
หรือหิ้วเข้ามาอันนี้ผมแปลกนะ ที่เขาให้การแบบนี้
เวลาจะย้ายที่พักนะหรือว่าก็จะให้นายโทนี่เนี่ย
เป็นคนมาช่วยย้ายเงินว่างั้นเถอะ พอรู้ว่ามีเงินเยอะ
โทนี่วางแผนกับเมียจ้างเจนซี่เจนซี่ชาวเมียนมาเนี่ย
ให้มาทวงหนี้อ้าวเขาเป็นหนี้เหรอเปล่าเป็นการแบบออกอุบาย
บอกเนี่ยเขาติดหนี้เรา นายไปทวงให้หน่อยดินี่แหละ
แต่จริงแล้วเป็นการวางแผนเพื่อจะให้นายชูเนี่ยบอกรหัสตู้เซฟ
นะครับแล้วจะเอาเงินเขาไงแต่สุดท้ายนายชูเนี่ยนะครับ
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตหลังเกิดเหตุทั้งหมดแยกกันหนี
นะครับขณะเดียวกันนางเหมยนางเหมยใครอีกอะ
ในเหมยนางเหม๋ยเนี่ยเป็นเมียของนายจรฮะ
มาเรียกร้องขอความเป็นธรรมสามีฉันไม่เกี่ยว สามีฉันไม่เกี่ยว
นะครับเหม๋ยบอกว่าสาเหตุที่ชูถูกฆ่าเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้มันเกิดจากชูเนี่ยโกงเงินโทนี่
เอาคนละเรื่องเลยนะ ชูเนี่ยโกงเงินโทนี่
จึงขอให้นายจรเนี่ยไปเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย
กระทั่งวันเกิดเหตุโทนี่เนี่ยนัดกับจรให้มาช่วยเปิดประตูห้องไว้
นะแล้วนายโทนี่เดี๋ยวจะไปเคลียร์กับนายชูให้ปรากฏว่านายจรนะครับ
ก็กลับบ้านแล้วโทรไปบอกไปถามว่าไกลเกลี่ยสำเร็จหรือเปล่า
ได้ยินเสียงดังจากปลายสายจึงกลับไปที่โรงแรม
และเห็นว่านายโทนี่กับนายเจนซี่เนี่ยได้ทำร้ายโดยใช้สเปรย์นะครับพริก
ฉีดหน้าฉีดหน้าฉีดหน้าในชู คือเธอบอกว่าสรุปแล้วก็คือเธอจะบอกว่า
ผัวไม่เกี่ยว นอกจากจะไม่ได้ไม่ได้ทำร้ายแล้วเนี่ยอ่า
ยังช่วยด้วยนะอ่านะครับตำรวจบอกเล่าไม่ตรงกัน
เล่าไม่ตรงกันเลยไม่ตรงกับที่เจนซี่ให้การกับตำรวจเลยเจนซี่ให้การ
ทั้งหมดร่วมกันทำร้ายในชูจนเสียชีวิตก็ไปสู้กันในชั้นศาลก็แล้วกันครับ